แต่ต้องตรวจสภาพร่างกายก่อนใช่ไหมซักประ
กันก่อนเนอะดิฉันมีโรคอยู่โรคนึงเดี๋ยวมาบอกนะ

ตรวจสภาพอากาศก็ต้องตรวจเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
วันนี้วันบริจาคโลหิตโลกอุ้ยดิฉันก็ทำใจแล้วค่ะ
อยากจะมาทำบุญนะทรัพย์ไม่ค่อยมีก็บริจาคสิ่งที่เรามีก็คือโลหิตนี่แหละนะคะ
แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องตรวจร่างกายเพราะร่างกายต้องพร้อมจริงนะคะ
สำหรับการบริจาคโลหิตนอกจากนี้เรื่องของสภาพอากาศ
ก็ต้องตรวจเหมือนกันเพราะจะเดินทางไปโรงพยาบาล
ฝนมาฮะ วันนี้เป็นต้นไปค่ะอังคารพุธพฤหัส
ฝนจะเยอะขึ้นนะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
จริงเขาเป็นตัวเดิมแต่ช่วงนี้กำลังแรงขึ้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
จะเห็นว่าพอพัดสอบขึ้นมาโอ้โหเยอะขึ้นค่ะ
พาเอาความชื้นขึ้นมานั่นก็คือฝนนั่นเอง
จากนี้ปัจจัยที่สองยังคงวนเวียนไปวนเวียนมาแต่
ณวันนี้เป็นต้นไปจะขยับต่ำลงมาค่ะนู่น
ร่องฝนตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะขยับต่ำลงมาแตะ
ที่ประเทศไทยตอนบนของประเทศไทยจะทำให้เกิดฝนมากขึ้น
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน
คือจะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ตรวจสอบช่วงเวลาที่ทำให้เกิดฝน
จะเห็นว่าช่วงเช้าไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะคะ
แสดงว่าฟ้าโปร่งโล่งสบาย
แต่พอช่วงบ่ายเท่านั้นแหละ
ฝนจะเริ่มมาทางทิศตะวันตกของภาคใต้ จังหวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพังงาภูเก็ตกระบี่
ฝนเริ่มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายและหลังจากนั้นจนถึงค่ำกระจายตัวเยอะแบบนี้เลยค่ะ
อย่างที่บอกแหละวันนี้ฝนมากขึ้นนะคะการเดินทางต่างต้องระมัดระวังด้วย
และคลื่นในทะเลอันดามันหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไป
เน้นโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิเช้าเช้าพอไม่มีฝนเป็นยังไงล่ะ
แดงเถือกเลยนะคะ
แดงเนี่ยคือสามสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไปนะ
แสดงว่าอากาศร้อนอบอ้าวเลย
ถือว่าเป็นเรื่องนี้ละกันใครจะตักผ้า
ใครจะเอาพืชผลทางการเกษตรไปตากให้ตากตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ
เพราะว่าพอฝนมาตอนบ่ายค่ะ
อุณหภูมิเนี่ยใช่อยู่มันดีขึ้นแต่ฝนมันมาไงคะ
มันก็เลยไม่เหมาะเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมกลางแจ้งต่าง
คุณผู้ชมช่วงนี้พอคลื่นสูงแนะนำนะ
บรรดาพี่น้องชาวประมงทั้งหลายอย่าเพิ่งออกไปหาปลานะคะ
เพราะว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำเรามีไม่ต้องลงไปทะเลลึกค่ะ
แค่ชายฝั่งแบบนี้ก็มีแล้วค่ะ
นี่คือการจับหอยแมลงผู้ที่หาดสมิลาจังหวัดสงขลา
คือหอยแมลงผู้เนี่ยเขามาวางไข่ตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะคะ
เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้พร้อมมากแล้ว
การจะลงไปจับหอยต้องพกมีดไปด้วยนะ

ต้องมีดเนี่ยแซะแซะแซะแต่ละคนได้ไม่น้อยเลยนะนู่นนู่น
เยอะขนาดนี้เกินสองกิโลกรัมขึ้นไปอะค่ะแต่ละคน
เห็นไหมคะหอยธรรมชาติแบบนี้สด
อยากไปเอามีดแซะหอยบ้างจังเลยค่ะ
จากหอยแล้วช่วงฝนแบบนี้เห็ดค่ะ
มาหลายที่เหลือเกินปกติแล้วเห็ดเนี่ยเขาต้องไปหาในป่าใช่ไหม
แต่ดิฉันจะพาไปหาเห็ดในไร่กาแฟที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เจ้าของไร่เขาปลูกกาแฟแบบออร์แกนิก หลังจากนั้นใต้ต้นลำไยใต้ต้นกาแฟค่ะ
มันมีเห็ดเป็นเห็ดโคน

เอาไปทำอะไรก็อร่อย
แถมไม่ต้องห่วงเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ

คุณผู้ชมอย่าตั้งใจฟังมากนะคะดิฉัน
ช่วงนี้ดิฉันกำลังจะคุยกับคุณหมอว่าดิฉันเป็นโรคอะไรนะคะ
คุณหมอเป็นโรคซับจางค่ะ